คุณผู้ชมจำได้ไหมเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ที่มีลิงสมัยตัวผู้โดนรถชนแล้วเลือดอาบเลย
แล้วมันก็หนีขึ้นต้นไม้ไปอาการสาหัสเลยนะคะ
กู้ภัยก็พยายามจะช่วยมันจะหาเอามันไปหาหมอ
ชั่วโมงกว่าจับไม่ได้สักทีเพราะมันก็กลัว
สุดท้ายมันก็ไม่ไหวค่ะปีนลงจากต้นไม้เองลงมานอนหายใจโรยรินอยู่ที่พื้น
กู้ภัยถึงจะสามารถเอาตัวมันไปรักษาได้เนี่ย
คือมันคุณผู้ชมมันคลานแล้วมันไม่ไหวแล้วจริง
อันนี้เป็นลิงสมัยตัวผู้นะคะมันถูกรถชนตั้งแต่วันอาทิตย์ช่วงเช้าแล้วล่ะ
แล้วพอโดนชนอะมันก็หนีขึ้นต้นไม้ไปเพราะว่ามันก็กลัวก็อะไรด้วยโอ้โหสงสารนะ
คือต้องบอกว่าไอ้ช่วงท้ายช่วงขามันอะหักเพราะรถชนด้านหลังเนี่ยดูดิ
แล้วคือตรงก้นกับตรงขามันเนี่ยแผลชะกันมากเหมือนเหมือนขยับข้างหลังไม่ได้แล้ว
เลือดอาบเลยแล้วก็หยดลงพื้นเยอะมาก
คือจริงทั้งชาวบ้านทั้งกู้ภัยเมื่อวานเมื่อวานนะคะเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็พยายามจะจับตัวมันไปรักษาสี่ชั่วโมงกว่าจับไม่ได้สักที
เจ้าหน้าที่ก็ปีนขึ้นต้นไม้นะมันก็หนีขึ้นหลังคา
แล้วมันก็ไม่ออกมาอีกเลยก็เลยต้องปล่อยมันอยู่บนหลังคาก่อน
สุดท้ายคลานลงมาเองเพราะมันไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ถึงได้สามารถเข้าไปช่วยเหลือมันได้
ชาวบ้านทุกคนที่เห็นนะทนไม่ไหวเลย
เพราะว่าเอาแค่ภาพเมื่อสักครู่นี้ที่มันคลานแล้วสีหน้ามันเจ็บปวดมาก
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเขาได้ยินเสียงด้วยเพราะมันร้องด้วยความทรมาน
เลยรีบเนี่ยค่ะเอาผ้าคลุมใส่กรงรีบนำตัวมันไปให้เจ้าหน้าที่เขต
ล่าสัตว์ป่าพันท้ายนรสิงห์ดูแลรักษาเลย
เจ้าหน้าที่บอกว่าอาการมันสาหัสมากสาหัสจริง
แต่ก็ยังมีโอกาสรอดตอนนี้ส่งต่อไปให้สัตวแพทย์ของหน่วยดูแลรักษาต่อไปแล้วนะคะ
ตั้งชื่อนำไว้ก่อนเลยให้ชื่อบุญรอดเพื่อที่มันจะได้รอด
แล้วมันจะได้ใช้ชีวิตต่อไป ภาวนาขอให้รอดนะ
สงสาร มาก อะอื ม ดู สายตาดิ โอ้ โห
เอาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะชาวบ้านและอาสากู้ภัยอีกกว่าสิบคน
ต้องมาช่วยควายค่ะเนี้ยคุณเห็นควายไหมตกลงไปในร่องอะสิบกว่าคนต้องดึงควายตัวผู้อายุ
ประมาณปีครึ่งมันลื่นแล้วก็หงายท้องตกลงไปในร่องระบายน้ำในสุสานเม่งหุยอำเภอเมืองชนบุรีค่ะช่วยเหลือก็ลำบากเพราะ
ตัวเบอร์เรอเทอร์เลยอะใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงถึงจะช่วยดึงควายตัวนี้ขึ้นมาได้
ชาวบ้านก็ดีใจไอ้ควายตัวนี้ก็ดีใจเหมือนกันแหละ
แต่รู้สึกว่ามันก็จะเจ็บเหมือนกันเห็นไหมมีแผลถลอกเต็มเลยอะ
เพราะว่ามันลื่นแล้วก็ร่วงถลายลงไปในซอกอะนะคะ
ก็ปลอดภัยแล้วเนาะก็เจ้าของควายเองก็ดีใจอะที่ได้ควายกลับมา ครับ